มะพร้าวน้ำหอมสดๆจากสวนของเกษตรกรในจังหวัดสมุทรสาครได้ถูกพัฒนาด้วยนวัตกรรมทำให้สามารถรับประทานได้ง่าย
ซึ่งถือเป็นเกษตรกรและเป็นตัวกลางช่วยสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่
ขยายพื้นที่สวนด้วยแล้วก็ลูกสวนกลุ่มเกษตรกรเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรามากขึ้น
เพื่อถึงเวลาเราจะได้ขยายกำลังการผลิตได้มากขึ้น
ในส่วนของตัวโรงงานผลิตเราก็ได้นำเครื่องจักรแล้วก็ปรับปรุงตัวโรงงานให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น
โดยเป็นช่องทางให้ผู้ประกอบการนำสินค้ามาจำหน่ายผ่านสาขาร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง
โดยส่งจำหน่าย หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ลูกต่อวัน
และวางแผนจะเพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค